ไหนก็ร้อนแล้วมาดูเรื่องรักร้อนกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องหัวใจของแม่แพทย์นับประพานั่นเองนะคะเปิด
เปิดปิดปิดตกลงยังไงกันแน่นะคะต้องฟัง
เมื่อวานนี้เจ้าตัวเนี่ยเปิดใจหมดเปลือกไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
กับพี่สื่อมวลชนถึงเรื่องราวความรักที่หลายคนบอกว่าแหม่
ยึกยึกยักยักกักเหลือเกินตกลงยังไงกันแน่
เจ้าตัวบอกเลยชัดเจนไปเลยด้วยความเป็นแพทย์นับประพา
ศึกษาดูใจเป็นแฟนกันอยู่จ้า เออชัดปะล่ะ
รักเก่าของฝ่ายชายเนี่ยที่หลายคนบอกว่า
เขาเพิ่งเลิกกันปุบปับหรือยังไง
เคลียร์หมดแล้วหรือยังเคลียร์หมดแล้วนะคะ
ก็เลยเดินหน้าต่อกันได้ค่ะแต่แม่แพทย์บอกนะคะ
อย่ามาคาดหวังอะไรกับความรักของเธอ
ที่เธอจะคบกับหนุ่มคนนี้อย่างแรกคือสบายใจ
และเขาก็ดีกับเธอมากรวมไปถึงคนในครอบครัว
แล้วก็รอบตัวเธอด้วยนะคะแต่ถ้าจะมีการหยุดความสัมพันธ์
ในอนาคตนะแม่แพทย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องงงค่ะเธอเป็นผู้หญิงตรง
อะไรที่ไม่ใช่ไม่ปล่อยไว้ให้เสียเวลา

ใครจะบอกว่าอุ้ยเร็วหรืออะไรอ๋อเร็วเป็นคนเร็ว

เราเคยมาหมดแล้วจะเรื่องเวลาจะนานจะช้า
ทุกอย่างถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่

พรุ่งนี้อาจจะปิดก็ได้นะเดี๋ยวรอตามข่าวนะ

สิมาสิ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ความรักเขากำลังดีก็ปล่อยไปก่อน

อีกหนึ่งสาวที่ความรักกำลังผลิบานสุดแอร์พันธิราค่ะ
ภาพที่แบบว่ามีภาพหวานเตอร์ไพรส์ขอแต่งงานโรแมนติกมาก
ที่สำคัญฝ่ายชายหล่อเวอร์แล้วก็เด็กกว่าด้วยนะคะ
แอร์ก็ออกมาบอกความรู้สึกนะคะว่า
จริงการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้มันเป็นเหมือนเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์
เขาได้เล่าในช่องยูทูปของเขาไปแล้วว่าเพื่อนหลุดโป๊ะแตกลั่นกลางไลน์ไปในคลิป
ว่าอาแกเนี่ยจะโดนเตอร์ไพรส์ขอแต่งงานไง
ตัวเหรออ้าวก็กลายเป็นว่าก็ได้รู้แต่ก็ไม่ได้รู้
แผนการเซอร์ไพรส์ทั้งหมดก็ยังมีความเซอร์ไพรส์อยู่บ้างนะคุณผู้ชมนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ซึ้งใจสุดเลย
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าหวานใจของสาวแอร์คนนี้จริงแล้วน่ะ
เธอแบบพระท่านให้มานะ
หวานใจคนนี้ถ้าใครถามว่าได้แต่ใดมาพระท่านให้มาค่ะ
ให้มาที่ว่าเนี่ยคือคุณแอนเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยแหมมันก็มีคนสวยอะเนาะ

แล้วด้วยความที่เธอเชื่อเรื่องแบบสายมูเรื่องแบบพรมลิขิต
กันต้องศีลเสมอกัน
ก็เลยเอาอย่างนี้พาไปหาพระอาจารย์ที่นับถือคุณผู้ชม
แล้วพระท่านก็แนะนำว่าหนุ่มรุ่นน้องคนนี้แหละที่ดวงสมพงษ์กับเธอ

ตอนนั้นแอร์สับสนและแอร์รู้สึกว่าแอร์ก็ไม่ได้อยากคบสองคน
พระก็เลยเธอฉันถามพระ
อยู่ดีก็นามัศกาลหลวงพี่
ทั้งคนที่แอร์สับสนว่าแอร์ควรเลือกใครดี

คนละวันหลวงพี่ท่านเนี้ยเนี่ยก็จะแบบว่าดูจากหน้า
แล้วก็พูดเลยว่าคนนี้ใช่คนนี้ไม่ใช่อะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็แบบเหมือนแค่พูดเลยว่าเออคนนี้ดูแลแอร์ได้
เดี๋ยวถามอย่างนี้คุณผู้ชมเขาไม่ได้พาผู้ชายไปพบพระท่านทั้งสองคนพร้อมกันนะ
คุณแอร์พากันไปคนละวัน
แต่ว่าอยากรู้มากเลยว่าพระวัดไหนอะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นจากความรักของเขาทั้งคู่ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
นั่นเองนะคะก็ถือว่าเรื่องนี้ก็แฮปปี้กันไป
แต่เขาก็ยังมีเรื่องกังวลใจนะระทึกใจเลย

พี่แฮเนี่ยบอกว่าข้าวของที่หายไปเนี่ยไม่ใช่ถูกนะคุณผู้ชม
หายไปเป็นแสนกะว่าจะซื้อของกลับมาฝากเพื่อนนะที่เมืองไทย
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันไปเป็นประสบการณ์ที่เตือนใจว่าต่อไปจะต้องไม่ไปประมาทนะที่เวลาไปเที่ยวต่างประเทศ
คือซานฟานเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนั่นเองนะคะในเรื่องของโจรกรรมอะไรต่าง
มาดูต่อกันที่เรื่องความรักของผู้ชายคนนี้กันบ้างดีกว่า
ภรรยาคนสวยไปไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ความหวานเขายังเติมเต็มกันอย่างต่อเนื่องนะ
แล้วก็เปลยมาด้วยว่าถ้าเป็นไปได้
อยากจะมีน้องสาวให้น้องโพสักคนค่ะ

ก็ทานข้าวกันในหมู่เพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้เล็กครับผม
คือจะคอยสังเกตคอยฟังคอยแอบดูโทรศัพ

ก็นาฬิกาครับให้นาฬิกาไปให้นาฬิกา

อยากครับอยากอยากมีอยากมีเขาก็ถามแล้วว่าอยากมี

เดี๋ยวนี้บอกแล้วว่าเมื่อไหร่น้องหนูจะมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อยากได้ผู้ชายผู้หญิงอะไรอยากได้น้องชายน้องสาว

ก็พยายามพยายามมีอยู่ฮะก็ลุ้นกันเรื่อยเนอะ
ก็ยังพยายามทำแบบธรรมชาติ
ขอให้ความพยายามสำเร็จนะพี่นะ